มีเรื่องเกี่ยวกับรถอีกเรื่องหนึ่งมาเตือนคุณผู้ชมค่ะคือเรื่องของการเติมลมยาง
การเติมลมยางรถหรือรถบรรทุกอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
มีรถบรรทุกไปเติมลมยางแล้วก็มันมีสภาพเก่าใช้งานมานานนะคะปรากฏว่าเกิดระเบิดเสียงดังสนั่น
แรงระเบิดเนี่ยอัดคนที่กำลังเติมลมกระเด็นลอยออกมาค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมคะโอ้โหน่ากลัวเลยค่ะ
นั่นคือแรงอัดที่มันพอมันระเบิดแล้วเนี่ย
คนอยู่ตรงนั้นอันตรายมากจริงจริง เจ็บมากไหมนะคนนั้นน่ะ
ดูดิเติมอยู่เลย โอ้โหเต็มเต็มอะค่ะ
คือกล้องเนี่ยบันทึกได้คือคนนี้คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของรถนะคะ
เติมลมยางรถบรรทุกพ่วงอยู่ที่ล้อหลังในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะคะ
ที่อำเภอพิมายนครราชศรีมาประมาณบ่ายสองโมงของ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วอยู่อะค่ะยางรถมันระเบิดอย่างรุนแรง
คือยางเนี่ยหลุดออกมาเลยนะคะถ้าดูดีดียางหลุดออกมาเลยแล้วก็
มันมากระเด็นอัดร่างของเขาเขาก็เลยลอยนะคะ
คนในอู่ต้องรีบออกมาดูเลยค่ะแต่โชคดีค่ะที่ไม่ได้รับบาดเจ็บมาก นะคะ ฮะ
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าน่าจะเกิดจากยางรถเนี่ยมีสภาพเก่าใช้มานาน
แล้วก็การเติมลมยางแบบไม่มีตัววัดความดันอันนี้ก็อันตราย
มันจะทำให้เราไม่รู้ว่าลมที่เติมเข้าไปในยางเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน
อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะก็เติมไปเรื่อยไม่รู้ว่าแค่ไหนถึงจะพอใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนภัยทุกท่านที่เติมลมยางรถบรรทุกหรือรถทุกชนิดต้องใช้ความระมัดระวัง
แล้วก็ตรวจสอบสภาพยางอยู่เสมอด้วยนะคะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
อันนี้ยังโชคดีค่ะ ที่บาดเจ็บไม่มากนะคะแต่ก็ขอเอามาเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกท่านค่ะครับ